วันนี้มีเรื่องเครียดที่เกิดขึ้นในครอบครัว

อย่างเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
มีพ่อคนหนึ่งนะฮะได้มาร้องขอความเป็นธรรม
ต่อศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนะครับ
เพราะว่าเขาได้แจ้งตำรวจไปว่า
ลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดปีของเขาที่อยู่ที่บ้านพักเนี่ย
เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็อารวาสอยู่ที่บ้าน

เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจไม่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้

เพราะว่าคนที่ก่อเหตุยิงลูกชายของคุณพ่อ

คู่กรณีคือตำรวจตำรวจที่มาระงับเหตุที่บ้าน

แต่คุณพ่อบอกว่าตอนที่มาถึงลูกชายก็สงบไปแล้วนะ

แต่มันมีเรื่องของตอนจะเข้าไปช่วยไปดูเนี่ย
มันมีอุบัติเหตุในการล้มกันแล้วล้มทับกันอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะคือคุณพ่อเอามือบังคือ

ส่วนนี้คือลูกชายที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
นี่คือนายถนอมศักดิ์รัตนดีหรือว่าแวร์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
ก็ปรากฏว่าพ่อเนี่ยบอกว่าถูกตำรวจยิงใส่
หลังจากแจ้งตำรวจให้มารองับเหตุที่ลูกชายอารวาสที่บ้านพัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
ตอนนี้อาการบาดเจ็บก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว
แต่ว่ายังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เนื่องจากบาดแผลที่ถูกยิงยังไม่หายดี
พ่อได้เล่าเหตุการณ์บอกว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิตประสาทนะครับ
มีบัตรคนพิการชัดเจนเป็นบัตรผู้พิการนะฮะ
ต้องใช้ยาระงับประสาทกับแก้โรคลมชักเป็นประจำ
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยยาหมด แล้วยังไม่ได้ไปเอายาที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าลูกชายอยู่ดีมีอาการคลุมคลั่งนะฮะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นแบบนี้นะครับ
ลูกชายเนี่ยคุ้มคลั่งวิตกกังวล
หยิบมีดขึ้นมาถือคมขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้
แต่ว่าระหว่างที่รอตำรวจมาถึง
ลูกชายที่คลุ้มคลั่งก็เริ่มอ่อนแรง
แล้วกลับเข้าไปนอนนะฮะ พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็มาถามหาว่าเอาคนอลวาดอยู่ที่ไหน
ซึ่งตอนนั้นลูกชายนอนอยู่ได้ยินเสียงตำรวจ
ก็ตกใจแล้วก็ลุกขึ้นมาเห็นตำรวจจะวิ่งหนีตำรวจ

ตำรวจที่อยู่ตรงนั้นนะฮะบริเวณตรงที่ลูกชายนอนอยู่
ก็ตกใจเหมือนกันที่ลูกชายลุกขึ้นมา
แล้วบังเอิญตรงนั้นตอนที่ลูกชายจะวิ่งหนีตำรวจก็เสียหลัก
เหมือนกับกำลังจะตามหรือยังไงนี่แหละเอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยเสียหลักแล้วล้มลง
ล้มลงหน้าที่นอนของลูกชายเลยนะฮะเพราะว่าที่นอนกับทางออกจากบ้านเนี่ย
มันเป็นพื้นต่างระดับ พอตำรวจล้มปุ๊บลูกชายที่กำลังวิ่งหนี
ก็เสียหลักล้มไปทับตำรวจ เลยทำให้ตำรวจคนที่ถูกลูกชายทับเนี่ย
ล้มทับอยู่ตะโกนบอกเพื่อนที่มาด้วยกัน บอกให้ยิงเลย บอกให้ยิงเลยเนี่ยนะ
พ่อเขาเล่าอย่างนี้นะแล้วก็บอกว่า พอได้ยินเสียงแบบนั้น
พ่อก็เลยรีบเข้ามาขวางตะโกนว่าอย่ายิงอย่ายิง
แต่ตำรวจก็ยิงนะฮะตำรวจยิงออกไปสี่นัด
แต่นัดแรกเนี่ยพ่อที่พยายามห้ามเนี่ย
ก็คือยกมือห้ามเนี่ยกระสุนมันถากนิ้วของพ่อ
โดนนิ้วโดนปลายมือตรงที่นิ้วเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ตำรวจยิงใส่ต่ออีกสามนัดนะฮะนี่คือแผลที่มือพ่อนะที่พ่อโชว์ให้ดู
เฉียดปลายนิ้วโป้งไปนะคะ ใช่อันนี้นัดแรก
ใช่ค่ะคุณพ่อห้ามอย่ายิงอย่ายิงเนี่ยค่ะใช่
โดนไปแล้วตรงตรงนิ้วโป้งตรงเนี้ย แต่พอโดนพ่อไปแล้ว ค่ะ
ตำรวจยังยิงต่ออีกสามนัดยิงเข้าที่ตัวของลูกชายนะครับ
โดนไปที่ช่วงเอวกับขารวมสามนัด หลังจากนั้นลูกชายก็ถูกยิงจนบาดเจ็บ
ค่ะ อ่า ตำรวจใส่กุญแจมือ แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
อันนี้ก็เป็นมุมของคุณพ่อเดี๋ยวมีมุมของตำรวจนะคะ
ตำรวจเขาให้ข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ตำรวจมาตำรวจมาก็ลูกสะพ้ายผมก็วิ่งไปบอกว่าวิ่งไปบอกว่า
ไม่ต้องไปแล้วเขาเข้านอนแล้วทีนี้ไหนไหนไหนมันนอนอยู่ที่ไหน
ผมก็บอกว่าพอแล้วครับมันสงบมันเข้าไปนอนแล้วเขาเข้าไปนอนแล้ว
มันนอนอยู่ตรงไหนนอนอยู่ในมุ้งไหนมุ้งในมุ้งเขาวิ่งขึ้นไป
นี่คนมันสมองมันอย่างนั้นด้วยมันก็ตกใจมันก็ พอเขาจะเปิดมุ้ง
จะไปดึงมันออกมามันก็ตกใจมันลุกขึ้นมันก็สะดุ้งตื่นลุกขึ้นมา
คนที่จะเข้าไปดึงมันออกจากมุ้งก็วิ่งโดดลงไปข้างล่าง
โดดลงไปข้างล่างแล้วคนที่พอมันวิ่งออกมาจากมุ้ง
มันจะวิ่งมาหาผมไอ้คนนั้นก็ตกใจวิ่งไปไปล้ม
แวร์ก็ไปล้มทับเขาครับล้มทับทีนี้พอตำรวจคนนั้นลุกขึ้นไปได้
ลุกขึ้นวิ่งไปเขาเขาก็ยิงมันยิงมันยิงมัน
เขาไปยืนได้เขาก็ยิงเขายิงเขาผมบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิงอย่ายิงเปรี้ยงมาเนี่ยถากนิ้วผมไปโดนข้างฝาเป็นรู
แล้วคนที่ยืนอยู่คนที่โดดลงไปก่อนยิงเจ้าแวร์เปรี้ยงเปรี้ยง
ยาเขาหมดยาเขาหมดยาที่มารับที่โรงพยาบาลเนี่ยครับ
หมดมาสองวันผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไร
ก็คิดว่าพรุ่งนี้วันศุกร์ก็งานผมเร่งพรุ่งนี้วันศุกร์
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าทำไมต้องยิงถึงสี่นัดขนาดนั้นนะคะ
คือพ่อเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือว่าตำรวจจะโมโหไม่พอใจช่วงที่ลูกชายล้มมาทับตัวตำรวจหรือเปล่า
ตอนที่ตำรวจล้มลงไปก่อนนะ แต่ว่ายืนยันว่าช่วงนั้นลูกชายไม่มีอาวุธอะไรอยู่ใกล้ตัวเลยนะ
คือตอนแรกที่อยู่ที่บ้านเนี่ยถือมีดออกมาข่มขู่แต่พอเข้าไปนอนหลับแล้วไม่มีอาวุธอะไรใกล้ตัวเลย
แล้วพอตำรวจยิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้พ่อบอกนะ บอกว่ามีตำรวจคนหนึ่งที่ไปหยิบมีดเอามาวางไว้ข้างตัวลูกชาย
ทำเหมือนกับลักษณะจัดฉากเพื่อให้เห็นว่า ลูกชายนั้น เป็นฝ่ายเริ่มก่อนมีอาวุธจนตำรวจต้องป้องกันตัว
พอจะแวล้ม จะแวล้มหงายท้องอย่างเงี้ย จะแวล้มหงายท้องอย่างเงี้ย เขาก็เอามีดมา ตำรวจก็เอามีดมา หยิบมีดจากที่ตก มาวางใกล้เจ้าแวแล้วเขาก็ถ่ายรูป ครับผม
ครับผมก็ไม่แน่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่ผมที่แน่ๆคือมีดมันตกอยู่คนละที่ครับ ที่จะแวโดนยิงล้มอยู่ตรงนั้น เขาว่า ถ้าปืนเขาไม่ขัดลำเนี่ยเขาจะยิงหมดแม็ก ไปไปพูดที่โรงพยาบาลนะครับเนี่ย คือไปพูดที่โรงพยาบาลเลย ครับ ผมก็คิดว่ามันทำเกินกว่าเหตุมัน มันไม่น่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
ที่เกิดเหตุนี้เป็นบ้านพักคนงานในโรงเรียนสุเหร่าดอนเกาะกาที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ที่เกิดเหตุตอนนี้ก็ยังมีผนังที่มีร่องรอยรูกระสุนปืนอยู่หนึ่งนัดนะครับแล้วก็มีข้าวของอื่นๆที่ถูกจัดวางเอาไว้นะฮะ ก็ยังสภาพก็ยังเป็นปกติอยู่แต่ตรงเนี้ยที่พ่อบอกนัดแรกแล้วก็เฉี่ยวปลายนิ้วของพ่อไป มาเข้าตรงนี้นะครับ สอบถามคนงานที่อยู่ข้างบ้าน ก็บอก ค่ะ

แล้วก็มั่นใจด้วยว่า ไม่น่าจะมีแรงพอที่จะต่อสู้หรือที่จะเริ่มทำร้ายตำรวจก่อนได้
ก็มีแต่เวลาเขาไม่ได้กินยาเขาก็ถือแต่มีดเลยเขาไม่ได้ไปหาเรื่องใครที่ไหน ครับ ถือมีด ถือมีดขู่หรือว่าไง
คู่อย่างเงี้ยครับคู่ผมคู่อะไรอย่างงี้ครับแต่มันไม่กล้าฟันกล้าอะไรหรอก จะจะเดินไปอย่างงี้เดินไม่ไหวเลยพี่
มือไม้นี่มันเรียวหมดอะ ครับ ไม่มีแรง มันไม่เคยยกของหนักยกของอะไรมัน
แม้แต่ยกแก้วกินน้ำมันยังสั่นอย่างเงี้ยพี่ อืม อันนี้ฝั่งของพ่อ อืม
กับทางคนงานที่เขาอยู่ใกล้ใกล้กันเขาให้ข้อมูลนะ แต่ทีนี้ทางฝั่งของตำรวจนะครับ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงนะครับจากทางพนักงานสอบสวนสภ.ฉิมพลี
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ ตำรวจบอกว่าในวันเกิดเหตุได้รับแจ้งทางวิทยุของตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
รายงานเหตุว่ามีคนสติไม่ดีคุ้มคลั่งอยู่ในแคมป์ก่อสร้างที่โรงเรียนสุเหร่าเกาะกาทางตำรวจสภ.ชิมพลี
ก็เลยให้สายตรวจเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุสี่นายด้วยกัน เมื่อสายตรวจไปถึงที่เกิดเหตุ ก็ได้ไปพูดคุย กับคนที่กำลังคุ้มคลั่ง
แต่ กลับตกใจไปคว้ามีดมาจะมาทำร้ายตำรวจแล้วก็มีอาการคุ้มคลั่งอีกสายตรวจที่เข้าไปก็พยายามที่จะเจรจาแล้วนะ
แต่ว่าเกิดการล้มลง ตำรวจล้มลง จังหวะนั้น ผู้ชายที่คลุ้มคลั่งเนี่ย ก็เดินมาคล่อมตัวสายตรวจคนที่ล้ม คือตำรวจล้ม
อันนี้ตำรวจบอกว่าเดินมาคล่อมตัวนะสายตรวจคนที่ล้มแล้วทำท่าเหมือนจะเอามีดแทง สายตรวจก็เลยตะโกนให้เพื่อน ยิงเพื่อป้องกันตัว
ตำรวจอ้างว่าคนที่คลุ้มคลั่งมีมีด เหมือนกับจะแทงสายตรวจ แต่คุณพ่อบอกว่าไม่มี ไม่ ได้มีมีดเลย ตอนจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้ามาพยายามจะควบคุมตัว อืมใช่ถูกต้องอ่
แล้วพ่อบอกว่าลูกชายเขาตอนกำลังจะวิ่งออกเพราะว่าตกใจที่ตำรวจมา เนี่ยตำรวจล้มก่อน ลูกชายก็เลยสะดุดเสียหลักล้มลงแล้วไปทับร่างตำรวจ ค่ะ ใช่ล้มทับแบบอ่า เหมือนเป็นอุบัติเหตุที่ล้มไปทับ
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจเนี่ยล้มก่อนแต่ว่าถูกมาคล่อมตัวแล้วจะเอามีดแทงก็เลยต้องตะโกนบอกเพื่อนให้ยิงป้องกันตัว
อย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ ตำรวจบอกว่าก็จะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำแล้วก็มาพูดคุยกันในวันที่สองตุลาคมนี้ โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมและก็เป็นกลางไม่มีการช่วยเหลือตำรวจด้วยกันเองอย่างแน่นอน อืมค่ะที่ เป็นปัญหาก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณพ่อไปแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ไปควบคุมตัวลูกชาย ว่าปฏิบัติหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า แต่ตอนนั้นเนี่ยพนักงาน ครับ อ่า
สวนไม่ยอมลงบันทึกประจำวันเอาไว้อืมบอกคุณพ่อแค่ว่าเดี๋ยวจะเรียกมาสอบให้เดี๋ยวดูให้แล้วก็เงียบหายไปอ่าคุณพ่อก็เลยไปร้องสูตรนำรงทำครับนิติกรณ์ที่สูตรนำรงทำก็เลยรับเรื่องมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวประสานกับทางตำรวจให้อืมก็นำมาซึ่งตำรวจอาจจะมีการเรียกสอบปากคำ